ท่านยุทธพงศ์ครับ ครับกราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับ
กับผมนายุทธพงศ์จรัสเสถียรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จังหวัดมหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ในฐานะกรรมาธิการงบประมาณ
ปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเสียงข้างน้อยนะครับ
ผมขออนุญาตท่านประธานนะครับได้ขึ้นเอ่อ
พาวเวอร์พอยต์ ประกอบการอภิปรายซึ่งได้ยื่นขออนุญาตท่านประธานไว้แล้วครับ

รูปที่หนึ่งฮะงบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ของกระทรวงกลาโหม
เจ้าหน้าที่ช่วยขึ้นให้ด้วยครับ ท่านประธานครับ
งบประมาณปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากระทรวงกลาโหมเนี่ย ในคำขอนะครับ
ขอมาทั้งสิ้นเนี่ย สองแสนสามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ล้าน
เป็นส่วนของกองทัพบก เก้าหมื่นเก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้าน กองทัพเรือ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ด ล้าน
กองทัพอากาศ สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยกับสี่ล้านนะครับ
ซึ่งเป็นเอ่อสามเหล่าทัพนะครับที่ของงบประมาณเอ่อ
เรียงตามลำดับมานะครับ สไลด์ถัดไปครับท่านประธานครับ
เหตุผลที่ผมมีความจำเป็นเนี่ย เอ่อขอขอถัดไปฮะ
ยังไม่ถึงบีดาแห่งเรือดำน้ำไทยนะฮะ ขอกองทัพบกก่อนครับ
กองทัพบกเลยนะครับท่านประธานฮะ ในงบผมยกตัวอย่างนะครับ
ในเรื่องการของงบไปเนี่ยแล้วก็มีความไม่โปร่งใสนะครับ
ในการดำเนินการ ขอเอ่อสไลด์ที่สองครับ
ที่เขียนบอกว่ารับมากของกองทัพบกนะครับ ผมยกตัวอย่างครับ
ท่านประธานฮะกองทัพบกเนี่ยนะครับ มีงบประมาณนะครับ
ที่ขอไปเนี่ย ของกองทัพบกครับ
รูปที่สองครับเจ้าหน้าที่ฮะ คือมีโครงการอันหนึ่งครับ
ท่านประธานฮะเขาเรียกว่าโครงการจัดหายานยนต์สาย สัมภวุฒินะครับ
ของงบประมาณทั้งสิ้นเนี่ยเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้าน เริ่มตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ
แล้วก็ ผูกพันนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่เราเรากำลังพิจารณาอยู่นะครับ
จำนวนทั้งสิ้นเนี่ย ผูกพันในปีหกห้าเนี่ยสามร้อยหกสิบแปดล้าน
ปีหกหกอีกสามร้อยหกสิบแปดล้านครับ ท่านประธานครับ
พอ สภาอนุมัติงบประมาณไปให้ฮะ คือขอเนี่ย ให้ไปซื้อ
เจ้าหน้าที่อย่าอย่าเร็วมากฮะ ยังไม่ถึงนะครับ
ขอเอกสารฮะตรงนี้ครับขอขยายด้วยนะครับ
คือพอสภานะครับอนุมัติงบประมาณให้เนี่ยนะครับ
ให้ไปซื้อนะครับ รถ ใหม่นะครับ
สำหรับเอาไว้ลากรถถังนะครับเป็นรถ เอ่อ
เพื่อมาทดแทนรถเอ็มสามสิบห้านะครับเอ่อ
จำนวนเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดล้านร้อยหกสิบเก้าคันตกคันละหกห้าล้านสี่ครับ
ท่านประธานครับพอกองทัพบกได้งบไปแล้วนะครับ
กลับไม่เอาไปดำเนินการครับกลับเอาไปเปลี่ยนแปลงครับ
ท่านประธานฮะเปลี่ยนแปลงไปเป็นงบซ่อมนะครับ
จากซื้อใหม่เนี่ยไปเป็นซ่อมรถแบบ เอ็ม สามสิบห้า
ซึ่งรถขณะนี้นะครับ ซ่อมคันละสองล้านห้า
ท่านประธานครับ รถ เอ็ม สามสิบห้า เนี่ยนะครับ
เป็นหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะให้ท่านประธานดูครับ
แล้วก็ท่านประธานฮะรถคันนี้เนี่ย ใช้งานมานะครับ
กว่าสี่สิบปีแล้วนะครับแล้วขณะนี้เนี่ยมันก็หมดสภาพแล้ว
แล้วก็มันเหมือนมีรู้ล่วงหน้าเลยครับมีบริษัทหนึ่งนะครับ
ผมไม่เอ่ยชื่อบริษัทแล้วกันครับ ชื่อย่อว่าบริษัทชอช้างแล้วกันครับ
เสนอราคามาแล้วครับซ่อมคันละสองล้านห้านะครับ
สไลด์ถัดไปฮะ นี่นี่ในส่วนของกองทัพบกนะครับ
สไลด์ถัดไปครับ ถัดไปครับท่านประธานฮะ
ตอนขอเนี่ยขอไปซื้อรถใหม่ แต่พอได้งบประมาณไปแล้วครับ
ท่านประธานฮะไว้เปลี่ยนแปลงครับ เอาไปซ่อมครับ
ขอรูปถัดไปฮะ เนี่ยท่านประธานครับเนี่ยเขาเรียกรถรถ เอ็ม สามสิบห้า
ท่านประธานครับรถรุ่นนี้เนี่ย อเมริกาเป็นผู้ผลิต
เขาเลิกผลิตไปแล้วครับโรงงานเขาก็ปิดไปแล้วนะครับ
รถรุ่นนี้เนี่ยสี่สิบปีแล้วครับแต่กองทัพบกเนี่ย
ขณะนี้ กำลังเปลี่ยนแปลงงบจากจัดซื้อรถใหม่
มาเป็นงบเอ่อซ่อมรถ เอ็ม สามสิบห้า เนี่ยคันละสองล้านห้า
ท่านประธานครับรถแบบนี้นะครับมันหมดสภาพแล้วนะครับ
แล้วคุณมาขอจากสภาเนี่ย คุณมาขอซื้อรถใหม่
แต่พอคุณได้งบไปแล้วเนี่ยคุณไม่ไปซื้อครับ
คุณกลับจะเอาไปซ่อมแทนเนี่ยคันละสองล้านห้าเนี่ย
แล้วรถแบบนี้ท่านประธานนะมันหมดสภาพแล้ว
แล้วมันก็ เครื่องยนต์อะไรต่าง
มันก็ไม่มีแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอคำตอบนะครับ
จาก กรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่เนี่ยนะครับว่าคุณไปผ่านงบแบบนี้ให้เขาได้ยังไงนะครับ
ถัดไปครับ รูป ขอรูปบิดาแห่งเรือดำน้ำครับ
ท่านประธานครับต่อไปนะครับผมไปงบของกองทัพเรือเนี่ย
ที่ขอมาทั้งสิ้นเนี่ยนะครับปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ย
สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านครับ คราวนี้เนี่ยผมต้องทำความเข้าใจกับท่านประธานครับว่า
เรือดำน้ำของเราเนี่ยมันมีทั้งหมดเนี่ยสามลำ
แต่ซื้อมาแล้วหนึ่งลำนะครับแล้วก็ในขณะที่ซื้อเรือดำน้ำลำแรกเนี่ย
คนที่เป็น คนดำเนินการทั้งหมดในเรื่องนี้
ก็คือท่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ย
ให้เหตุผลในขณะนั้นนะครับว่าเรือดำน้ำมีประโยชน์มาก
ในฝั่งทะเลอันดามันในระยะสองร้อยไมล์ทะเลนะครับเนี่ย
ผมถึงบอกว่าท่านเป็นบิดาแห่งเรือดำน้ำไทย ถัดไปครับ บอกว่า
อาวุธทางยุทธศาสตร์ อีกอีกรูปหนึ่งฮะไม่ใช่รูปนี้ครับ

รูปอีกรูปหนึ่งฮะพลเอกประวิตรท่านมีสองรูปนะครับ
แม่ นี่ครับท่านบอกว่าอาวุธทางยุทธศาสตร์เนี่ย
ใช้เพื่อรักษาผลประโยชน์ทางชาติทางทะเลแสดงศักยภาพทางทหาร
และสอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติในระยะยาว ท่านประธานว่าแปลกไหมครับ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย
พูดไว้เมื่อยี่สิบสี่เมษายนสองพันห้าร้อย
ในเพจธรรมเนียบรัฐบาลเลยครับเพราะว่าท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรี

แทนที่ว่าทหารเรือเนี่ยจะเป็นบีดาแห่งเรือดำน้ำไทย

ขอสไลด์ถัดไปเลยไม่เสียเวลาครับ

เรือดำน้ำเนี่ยลำที่หนึ่งเนี่ยนะครับ

ปีหกห้า จะไปสิ้นสุดปีสองพันห้าร้อย
ปีหกห้าเนี่ยครับท่านประธานฮะ
ในคำของงบประมาณเข้ามาเนี่ย

ในสถานการณ์ท่ามกลางความอดหยากของประชาชนในขณะนี้

ทำไมคุณไม่เจรจานะครับที่จะ

แล้วตอนนี้คุณก็ไม่สามารถเข้าไปตรวจรับได้

เรือ อเนกประสงค์ยกพลขึ้นบกขนาดใหญ่นะครับ
ซึ่งเรือลำนี้เนี่ยนะครับมันก็มีข้อสงสัยครับว่า

กรรมธิการเสียงส่วนใหญ่เนี่ยต้องตอบผมครับว่า

ถ้าคุณไม่มีระบบอำนวยการลบไม่มีอาวุธปืนเนี่ย

ยังมีโครงการที่ไม่มีการปรับลดงบประมาณเลยนะฮะ

ไม่ได้ให้กรรมาธิการงบประมาณตรวจสอบเลย
หลัดบัญชีทหารเรือไม่เคยโผล่หน้า
มาที่กรรมาธิการงบประมาณแม้แต่ครั้งเดียว

ไปเพียงแปดล้านสี่แสนบาทในขั้นกรรมาธิการ

ได้งบประมาณทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้าน
แต่ถูกปรับลดไปเพียง แปดจุดสี่ ล้านบาท
เป็นรถประจำตำแหน่งของพลเรือเอก
ห้าเสือทอรอคันละล้านหกแปดนั่นนะครับ

ก็คือโดนไร้คนขับประจำชายฝั่งเนี่ย

เป็นโดรนจากประเทศจีนนะครับ

ซื้อสามลำเป็นเงิน สี่พันหนึ่งร้อย ล้าน

ท่ามกลางความอดหยากหิวโหยของประชาชนเนี่ย
วัคซีนคุณก็ไม่มีประชาชนเดือดร้อนเนี่ย
คุณซื้อโดรนเนี่ยมันฆ่าโควิดได้ไหม
กองทัพเรือคุณซื้อโดรนเนี่ยคุณจะไปรบกับใคร

แล้ววันที่ยกมือเนี่ยกรรมธิการ ฝากฝ่ายค้านทั้งหมด
มีเฉพาะกรรมาธิการซีกงบประมาณเนี่ย
กรรมาธิการงบประมาณในซีกรัฐบาลสามสิบหกคนที่ยกมือให้
ต้องตอบผมครับว่าคุณจะไปซื้อใหม่ครับโดรนเนี่ย
ชะลอไปก่อนได้ไหมตัดออกไปก่อนครับ
โดนสามลำลำละพันสี่ร้อยล้านเนี่ย สี่พันหนึ่งร้อยล้านเป็นโครงการใหม่นะครับ
และยังมีอีกครับท่านประธานฮะ นอกจากโดน โดนชายฝั่งทะเลนะครับ
ยังมีโดรนภายในประเทศอีกนะครับ ลำละห้าร้อยเจ็ดสิบล้านอีก
ที่กองทัพเรือเนี่ยได้ขอไว้แล้วกรรมธิการเนี่ย
ไม่มีการปรับลดเลยผมต้องขอคำตอบครับ
ว่าเพราะอะไร คุณมีเหตุผลความจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องให้กองทัพเรือเนี่ย
ไปซื้ออาวุธมากมายนะครับในช่วงภาวะวิกฤตเศรษฐกิจ
วิกฤตโควิดอย่างนี้ท่ามกลางความอดอยากหิวโหยของประชาชนนะครับ
ผมก็ต้องขอเรียกร้องให้ วันอาทิตย์เนี่ยให้คาร์ม็อบให้คนออกมาไล่เยอะๆครับ

เหตุผลทั้งหมดเนี่ยที่ผมเรียนกลับเรียนท่านประธานเนี่ยนะครับ
ผมขอปรับลดงบประมาณในส่วนของกระทรวงกลาโหมมาตราแปดลงเนี่ย
ร้อยละสิบนะครับประมาณสองหมื่นล้าน
เพราะว่าผมเห็นว่ามันเป็นรายการค่าใช้จ่ายนะครับ
ที่ไม่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจโควิด
ท่ามกลางความอดหยากหิวโหยของประชาชน
ท่านต้องปรับลดงบในการจัดซื้ออาวุธ